ใครฆ่าเธอข้าราชการหญิงสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปพบว่าเธอถูกยิงอยู่ในรถเก๋งนะครับในพื้นที่ของสุราชธานี
พ่อแม่เธอเป็นคนชัยภูมิครับนะครับมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
กลับไปที่ชัยภูมิแล้วก็รับศพลูกสาวกลับไปแล้ว
แต่ว่าเส้นทางทางคดีนั้นนะครับคือตำรวจเนี่ยยังติดตามตัวแฟนนุ่ม
ที่เป็นชาวนครศรีธรรมราชที่เตรียมจะแต่งงานกันอยู่
เพราะว่าขณะนี้เขายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ
จากเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านไปพบศพนางสาวถิติรัฐศรีราชหรือว่าเอ๊
อายุสามสิบห้าปีเธอเป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญการสังกัดกองการเจ้าหน้าที่
จอดอยู่ริมถนนสาย สี่สิบสี่ ช่วงสุราษฎร์ธานีกระบี่บริเวณสะพานห้วยรัฐ
ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตรวจสอบพบว่ารถไม่ได้ล็อกครับส่วนศพเนี่ยยังสวมหน้ากากอนามัย
นะครับแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยอยู่ที่เบาะคนขับ ใบหน้ามีบาดแผลปูดบวมครับ
มีรอยเขียวช้ำที่ขอบตาขวานะฮะหน้าท้องและชายโครงขวานะครับถูกยิงสี่นัด
โดยในรถไม่พบปลอกกระสุนและร่องรอยกระสุนปืนนะครับนอกจากนี้ยังพบกระเป๋าสตางค์
ตกอยู่ที่วางเท้าหนึ่งใบนะครับแล้วก็กระเป๋าถืออีกหนึ่งใบ
วางอยู่ที่เบาะหลังสันนิษฐานว่า
ผู้เสียชีวิตน่าจะถูกทำร้ายและถูกยิงมาจากที่อื่น
แล้วคนร้ายเนี่ยนำขึ้นรถมาจอดทิ้งไว้
เพราะอะไรที่ตำรวจเขาคิดแบบนี้
เบื้องต้นเพราะว่าถ้ายิงในรถมันต้องมีเขม่ามีปลอกกระสุนปืน
พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานี
และผู้กำกับการสพพุนพินครับ
ประชุมชุดสืบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ติดต่อไปที่ชัยภูมิไปที่ญาติของผู้เสียชีวิตที่ภูเขียวนะฮะ
บอกว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย
จนทราบบอกว่าวันที่เก้าถึงสิบสองธันวาคมครับนางสาวธิติรัตน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
พาแฟนนุ่มอายุสามสิบหกปีเป็นชาวนครศรีธรรมราช
ไปหาพ่อไปหาแม่จะแต่งงานไง
ไปหาพ่อไปหาแม่ที่ชัยภูมิครับ
เพื่อพูดคุยกับเรื่องการแต่งงาน
จากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถไปที่บ้านของแฟนนุ่ม
ในพื้นที่ตำบลบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
สันนิษฐานว่าระหว่างพูดคุยกันเรื่องสินสอด
อาจจะตกลงกันไม่ได้อาจจะตกลงกันไม่ได้นะครับ

จนเสียชีวิตแล้วหนีไป
หลังจากนั้นญาติของผู้เสียชีวิตครับ
ไปที่รถที่ถูกนำมาเก็บไว้ที่สภ.พุนพินเพื่อเชิญดวงวิญญาณ
ลูกสาวกลับบ้าน กลับบ้านแล้วลูก กลับทั้งน้ำตาพ่อกับแม่เลยฮะ
ครอบครัวยังเล่าเรื่องราวของผู้ตายเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณนักข่าว ลูกเนี่ยนะทำเรื่องขอย้ายกลับไปทำงานที่ชัยภูมิแล้วล่ะเพื่อหวังจะดูแลแม่นะฮะ คาดกันว่าจะได้ไปต้นเดือนมกราปีใหม่นี้แหละแต่มาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ซะก่อนก็ได้แต่รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ชัยภูมิครับเบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ต้องสงสัยเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ
ระหว่างนี้อยู่อยู่ระหว่างการติดตามตัวแฟนหนุ่มนะครับมาสอบปากคำนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ฮะ